ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคุณป้าบ้านอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการเนี่ย
เขาร้องขอความช่วยเหลือมาป้าแกชื่อป้าจันนะ
ในซอยที่บ้านเนี่ยเขาจะมีพวกรถบรรทุกวิ่งผ่าน ค่ะ
ป้าแกบอกแกเคยร้องเรียนเรื่องนี้แต่ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
เพราะมันจะมีคนเนี่ยคอยมาที่บ้านปลาขวดโซดาใส่มั่งเครื่องหินใส่มั่ง
หนักที่สุดเนี่ยเคยถูกดักทำร้ายอยู่หน้าบ้านก็มี
เอาดูล่าสุดหน่อยนะฮะมีคนมาที่บ้านแล้วปลาหินเข้าใส่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ เห็นไหมฮะคือสวมฮูตสีแดงมาเลยนี่เสื้อมาแบบ เด่นเลยอะ
ก็เห็นว่าไฟเขาก็เปิดชัดอยู่ คือถ้าเห็นคือคือถ้าเป็นคน
แถวนั้นหรือเป็นคนรู้จักเห็นเห็นในเนี้ยต้องรู้เลยนะว่าเป็นใคร เออ ใช่ นี่เขามีกล้องวงจรปิดนะฮะ
เสื้อแดงมีฮูตนี่ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้ว เครื่องเข้ามาเนี่ย
กระจกหน้ารถนี่พังเสียหายนะครับ คือที่เห็นกระโดดกระโดดในตอนแรกเนี่ยท่านผู้ชม
เขากระโดดเพื่อจะทุบกล้องวงจรปิดนะฮะ แต่ด้านในเนี่ยมันมีกล้องอีก ค่ะ
คงเห็นว่าที่เนี่ยฮะประตูหน้าบ้านแล้วที่กันศาสตร์เนี่ย
ชายคาตรงเนี้ย คงจะเห็นว่ามีกล้องทีแรกตอนที่กระโดดกระโดดอะ
กระโดดทุบกล้องวงจรปิดแล้วถึงเอาหินเนี่ยเครื่อง นี่ตอนมาตอนนี้เห็นไหม
อันนี้พยายามที่จะกระโดดทุบทำลายกล้องวงจรปิด ก่อนจะเอา หินเขวี้ยงอืม
เสร็จแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่เป็นบ้านพักในซอยสุขสวัสดิ์นะครับ
ซอยสุขสวัสดิ์ซอยห้ารัฐหลวงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะฮะ เจ้าของบ้านคือป้าจัน
ป้าจันบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
นะกระจกหน้ารถของรถยนต์เนี่ยแตกเสียหายหมด
นี่ยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้เลยเพราะว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ย
สวมฮูตปิดบังใบหน้า แต่ถ้าดูจากรูปภัณฑ์สันธาร
จันบอกป้าไม่รู้จักนะ ดูแล้วไม่รู้จะใช่คนแถวนี้หรือเปล่า
แต่ถ้าเห็นแบบนี้ป้าบอกป้าไม่รู้จัก ขณะเดียวกันเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป้าจันบอกป้านี่กลัวมากรู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เลยขอร้องเรียนผ่านสื่อหน่อยเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอแบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาปลาขวดโซดาใส่บ้านมาแล้วด้วย
แจ้งความที่สพพระประแดงไปแล้วแต่ยังจับใครไม่ได้
ส่วนตัวของป้าจันป้าจันบอกนี่ก้อนหินฮะดูฮะท่านผู้ชมครับ
ป้าจันบอกป้าจันไม่เคยมีเรื่องกับใครนี่ที่ว่ากระโดดด้านหน้าเห็นไหม
นี่ไง อ่านี่มาดึงสายมาทุบกล้องวงจรปิดตัวนี้
แต่เขามีกล้องด้านใน ป้าจันบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร ค่ะ
ถ้าจะมีมันมีเรื่องเดียวก่อนหน้านี้คือเมื่อปีหก๑
ป้าเคยไปร้องเรียนเรื่องรถบรรทุกสิบล้อ สิบแปดล้อ และยี่สิบสอง อา
โอ้โห มาทุกล้อเลยนะ นี่ มันขับเข้ามาในซอยบ้านป้า
ซึ่งซอยบ้านป้ามันซอยเล็กทีนี้ก็เดือดร้อนสิ
แล้วเข้ามาเนี่ยเข้ามาตอนกลางคืนด้วย
บางทีมาเนี่ยโอ้โหถนนนี่สะเทือนเลย นะ ค่ะ
ป้าก็เลยไปร้องเรียนเอาไว้หลังจากนั้นป้าโดนตลอด
ป้าบอกป้าโดนตลอดนะซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
โอ้โหป้าบอกว่ามันเข้าข่ายคุกคามต่อร่างกายแล้วก็ทรัพย์สิน คนที่เฟี้ยงนี่คือไม่รู้เลย คนที่เฟี้ยงไม่รู้จัก อ่าคนที่เฟี้ยงนี่ไม่เคยไม่ไม่เคยรู้จักเลย น่า อาจจะมีคนใช้ให้มาขว้าง
จะ เพราะเรามีการร้องเรียนเรื่องรถบรรทุกสิบล้อ อ่าที่ว่าวิ่งผ่านหน้าบ้านแล้วสร้างความเดือดร้อนให้คือบ้านมันสะเทือนไง แต่พี่ก็ไปร้องเรียนที่หน่วยงานราชการหลายที่ ไปถึงจังหวัดไปถึงกอรมน.
คือจังหวัดนี้ทั้งจังหวัดก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้อะค่ะ
ขณะที่ลูกชายของป้าจันนะครับ เอาคลิปให้เราดูคลิปหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
เมษายนที่ผ่านมานะฮะช่วงเดือนเมษายน
ไม่ใช่แค่มีคนมาปลาของใส่บ้านนี่ตอนนั้นลูกชายบอกป้าจันเนี่ยแม่เนี่ย
อยู่หน้าบ้าน เดินออกไปเนี่ยเอาของไปวางเนี่ย
มีคนมาดักตบแม่ที่หน้าบ้านนะฮะ ดักตบเลยเหรอคะ?
นี่แม่ต้องรีบวิ่งหนี จังหวะกล้องเนี่ยมุมมันไม่เห็นพอดี
ดูฮะเห็นไหมฮะ ป้าต้องรีบวิ่งเข้ามาแล้วก็ปิดประตูบ้าน
แล้วมีผู้ชายคนนึงนะเหมือนกับขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าไป
ซึ่งจะใช่หรือไม่ใช่เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าป้าเนี่ยพอแกวิ่งเข้ามาในบ้านเนี่ย
มันจะมีรถคันหนึ่งเนี่ยขี่ผ่านไปนะป้าบอกไม่ใช่วัยรุ่นนะ
คนนั้นเป็นชายวัยกลางคนและไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
อ่าหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคนนี้นะ อ่าใช่ไม่ใช่อย่างไรเนี่ย
ก็ท่านก็ลองไปให้ข้อมูลหรือว่าบอกกับเรามาเพิ่มเติมได้นะครับ
อีกคลิปหนึ่งนะฮะยี่สิบเอ็ดเมษายน น่าจะเป็นวัยรุ่นคนเดียวกับเมื่อคืนนี้
ที่ใส่เสื้อสีแดงมีฮูต อ่านี่นี่นี่ นี่เหรอ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมาเครื่องขวดโซดาเข้ามาในบ้าน
นี่เครื่องต่อหน้าเลยนะเนี่ย เครื่องขวดโซดามีไหม อ่านะฮะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นคนเดียวกับวัยรุ่นที่ปาหินเมื่อคืน
จนกระจกรถยนต์เนี่ยแตกนะซึ่งป้าจันกับลูกชายคาดว่าจะเป็นกลุ่มรถบรรทุก
ที่จ้างกันมาก่อเหตุหรือเปล่า ไม่พอใจที่ป้าจันเคยไปร้องเรียน
เรื่องขับรถบรรทุกเข้ามาในซอยหรือเปล่า นี่ขับเข้ามาแบบนี้
ป้าจันบอกซอยบ้านป้ามันเล็ก มาทั้งแบบโอ้โหสิบล้อสิบแปด ค่ะ
ล้อยี่สิบสองล้อทั้งกลางวันกลางคืน บางทีกลางคืนมานี่
ถนนนี่สั่นสะเทือนไปหมด มีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เคยร่วมร้องเรียน
กับป้าจันด้วยนะฮะก็ยืนยันข้อมูลนะครับ
แต่บอกไม่ขอให้สัมภาษณ์กันแล้วกัน เพราะกลัวว่าจะถูกรังความนะ
นี่ขวดเหมือนกับมีน้ำปลาร้าเนี่ย
เอามาเครื่องใส่ในบ้านก็มี เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ
เราก็เลยไปถามข้อมูลยังโรงเหล็กแห่งหนึ่งที่อยู่ในซอยนี่ครับท่านผู้ชมครับ
อ่าเขาจะมีป้ายบอกห้ามรถบรรทุกเกินยี่สิบเอ็ดตันวิ่งผ่านถนนเส้นนี้
เราก็ ไปถามเขาหน่อยเพราะว่าเป็นจุดที่รถบรรทุกเนี่ย
เขาจะมารวมตัวกันมาจอดกันตรงนี้นะครับ มีตัวแทนกลุ่มรถบรรทุกบอกกับคุณสุชาดา
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ ยอมรับว่ากลุ่มคนขับรถบรรทุกที่ต้องใช้เส้นทางเข้าออกผ่านซอยนี้เนี่ย
ไม่ถูกกับป้าจันจริงเพราะป้าจันเนี่ยเคยไปร้องเรียน
ไม่ให้รถบรรทุกไม่ให้รถบรรทุกวิ่งในซอย ทั้งทั้งที่กลุ่มของเขาเนี่ย
เขาก็ทำอาชีพอะนะแล้วมันต้องวิ่งผ่านซอยนี้อะ
แล้วเขาทำอาชีพนี้ขับรถบรรทุกผ่านซอยนี้เนี่ย
ขับกันแบบเนี้ยก่อนป้าจันจะมาอยู่อีก อ๋อขับมาก่อนแล้วขับมานานแล้ว
แล้วป้ามาอยู่ป้าจะมาร้องเรียนอะไร อะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งมาก่อนมาหลังจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรเนี่ยแม่ต้องถามท่านผู้ชมแล้ว
นะเอ้าอันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องหนึ่งแต่ทีเนี้ยไปทำร้ายเขาหรือเปล่าเอออ่า
ดักตบไปเครื่องหินเครื่องขวดโซดาอะไรใส่เขาหรือเปล่า
ทางกลุ่มรถบรรทุกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะ ค่ะ
ไม่ล่ะพี่มันจะไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
เนี่ยถ้าเกิด พวกสิบล้อไปทำ เขาก็ต้องเล็งมาที่สิบล้ออยู่แล้ว
แล้วเขาจะไปทำเพื่ออะไรเขาก็รู้ใช่ไหมพี่
พี่เราฟังเหตุผลเอาเหตุผลคุยแล้วกัน
เราก็ถามไปยังตำรวจสพพระประแดงนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ทราบเรื่องล่าสุดที่ป้าจันถูก เครื่องหินใส่บ้านแล้วนี่
ท่านผู้ชมครับ ที่ ลูกชายบอกจะเป็นคนเดียวกับเมื่อคืนหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วเครื่องขวดโซดาใส่ ค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยนัดให้ป้าจันเนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กับทางตำรวจนะฮะ

กล้องวงจรปิดต่างต่างที่เป็นหลักฐานนะครับ อ่า ซึ่งผู้ก่อเหตุณขณะนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าดูจาก การกระทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการก่อความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายนะฮะ